เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ
กุ๊กครัวญี่ปุ่นคนหนึ่งอายุสี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
คือเดิมเป็นโรคตับอยู่แล้ว
แล้วก็มีการตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อน
ทีนี้พอกลับมาถึงห้องพักเนี่ย
โรคที่เป็นอยู่มันกำเริบคุณภาคภูมิ

แล้วเลือดนี่นะโอ้โหแดงฉานเต็มในห้องน้ำหมดเลย
ท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม

โดยตำรวจสพบางเสาทงที่สมุทรปราการ
ก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายเสียชีวิตอยู่ในห้องพัก
อยู่ภายในบ้านเอื้ออาทรที่หมู่ห้าอำเภอบางเสาทง
แล้วพอไปตรวจสอบมันเป็นอาคารที่สามสิบอยู่ชั้นที่ห้า
เข้าไปในห้องเจอเป็นรอยเลือดค่ะ
แดงฉานอยู่เต็มพื้นห้องเลย
แล้วก็จากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีการรื้อค้นข้าวของนะคะ
แล้วในห้องน้ำก็ไปพบร่างของผู้ตายคือนายถาวรนิโส
อายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะเป็นกรุ๊ปเป็นกุ๊กครัวญี่ปุ่น
อยู่ที่โรงแรมชื่อดังแห่งหนึ่ง
โดยผู้ตายอยู่ในห้องนี้คนเดียวนะคะ
ภูมิลำเนาเดิมก็เป็นคนพื้นเพที่จังหวัดอุบล
มาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็มาพักอยู่ที่ห้องนี้
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเจอสภาพศพคือ
นั่งคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่ชักโครก
แล้วเลือดนะคะมันเต็มห้องน้ำไปหมดเลย
ในห้องพักนี้แหละค่ะคุณผู้ชม สองสามศูนย์ทับสามเก้า
ทีนี้จากการตรวจสอบตามร่างกายของศพแล้วไม่เจอบาดแผล

คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสิบกว่าชั่วโมง
ทีนี้จากการที่สอบสวนก็รู้ว่าผู้ตายได้ไปดื่มกิน

พอผู้ตายกลับมาถึงที่ห้องพัก
ผู้ตายเนี่ยปวดบริเวณท้องด้านขวา
หลังจากนั้นค่ะพอปวดท้องด้านขวาเสร็จแล้วก็มีการอาเจียน ออกมาเป็นเลือด
ซึ่งเขาก็พยายามเดินไปอาเจียนไปเนี่ยคือพยายามเดินไปถึงห้องน้ำอะค่ะ
หลังจากนั้นเข้าไปในห้องน้ำก็มาหยุดอยู่ที่ชักโครก
แล้วท้ายที่สุดก็สิ้นใจนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เนี่ยไปตรวจสอบสภาพภายในห้อง
เราก็ยังเจอร่องรอยของคราบเลือดอยู่ในห้องน้ำอยู่เลยค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปสำรวจที่ห้องพักใกล้ๆด้วย
ปรากฏว่าห้องพักที่อยู่ในชั้นเดียวกันกับห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ปิดประตูล็อกหมดเลยไม่มีคนอยู่ทั้งชั้นเลยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ไปเจอกับคุณหานรงวงเปรมค่ะ
ก็เล่าให้ฟังเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อวาน
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเจ็บนะ
ตอนแรกเป็นคนเจ็บอยู่อยู่ในบ้านเอื้ออาทร
ทีนี้ทีมกู้ภัยก็ไปถึงจุดที่เกิดเหตุ
แล้วเลือดกระจายอยู่เต็มห้องไปหมดเลย
ตอนนั้นยังไม่เจอผู้ตายนะคะ คือเห็นในห้องว่ามีรอยเลือด
ก็เดินตามรอยเลือดไปอะค่ะลักษณะเนี่ยเหมือนกับลากไปกับพื้น
คือเหมือนกับผู้เสียชีวิตพยายามเอาร่างของตัวเองเนี่ย
พยุงประคองร่างตัวเองไปที่ห้องน้ำครับแล้วไปถึงก็เจอ

ขั้นต้นอะคือรับแจ้งจากศูนย์ว่าเหมือนว่าเป็นชายทำ

รู้สึกเป็นคนติดสุราอะไรอย่างนี้
ภายในห้องผมไปก็จะมีขวดเขาเรียกขวดสุรา
เป็นแบบยังไม่ได้เปิดทานอะไรอย่างนี้

คาดว่าน่าจะทานสุราหนักครับ

ส่วนเราไปสอบถามเพื่อนร่วมงานของผู้ตาย
เขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าผู้ตายเนี่ยจะดื่มเบียร์ซื้อเบียร์ไปดื่มวันละขวดสองขวดเนี่ยเป็นประจำเลยแล้วเมื่อวานบริษัทก็มีการจัดปาร์ตี้จัดงานเลี้ยงประจำปีรู้ว่าผู้
เมาหนักเพื่อนร่วมงานก็ไปส่งที่ห้อง
แต่ทีนี้สาเหตุการตายยังไม่ทราบแน่ชัด
เพื่อนบอกด้วยนะว่าผู้ตายเนี่ยมักจะบ่นเสมอเลย
เจ็บท้องด้านขวาแต่ก็ไม่ยอมไปให้หมอตรวจ
ก็คือรู้แหละว่าเป็นโรคตับนะคะ
เดี๋ยวก็ไปฟังเสียงเพื่อนผู้ตายเลยแล้วกันนะครับ
งานแกก็ดื่มนะครับ อื

แล้วพี่เคยไปนั่งดื่มกับแกไหมครับ
ก็เคยเคยบ้างครับเป็นบางครั้ง การ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพไหมครับเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแต่ว่าแกเป็นโรคโรคตับนะครับ
นี่ค่ะเป็นข้อมูลจากเพื่อนของผู้ตายนะคะ
ตอนนี้ญาติก็ติดต่อขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ